คุณตั๊กกะแตนชนระดาค่ะเจ้าของเพลงฮิตเพลงนี้เลยค่ะ
ตั๊กกะแตนยงโยงผูกโบทัดดอกจำปา อะไร
ไม่ใช่ อันนั้นของเพลงของแม่พึ่ง ไม่ใช่ อ้าวเหรอ แล้วตั๊กกะแตนเขาร้องเพลงอะไรเธอ
คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
ตั๊กกะแตนชนระดาคุณผู้ชมจำได้ไหมคะลุคนี้คือแบบลุคผมหน้าม้าเป็นภาพจำตั้งแต่แรก ๆ ที่เข้าวงการ

แต่ว่าตอนนี้ค่ะคุณตั๊กกะแตนสลัดภาพสาวหวานออกหมดแล้วค่ะ
ไม่เหลือคราบนะคะกลายเป็นสาวแซ่บคุณผู้ชมดูภาพ

แล้วต้องบอกว่ากระแสก็ยังดีไม่มีตกด้วยนะคะ

บันเทิงไทยรัฐนะคะเลยรวบรวมสารพัดลูกสาวเผ็ดเวอร์มาให้ดูนี่
ลูกนี้น่ารักมากคุณผู้ชมที่สำคัญนะคะแฟนกดไลค์กดเลิฟ
โดยเฉพาะการสลัดคราบมาเป็นนักร้องสาวแซ่บสายฝ่อนี่แหละค่ะ
บางคนอาจจะกลัวว่าถ้าเราเปลี่ยนภาพนะคะ
จากการที่เราแจ้งเกิดมาก่อนหน้านี้แฟนจะรับได้ไหม
ขอบอกเลยนะคะว่ากับตั๊กกะแตนไทยไม่ได้นะคะ
เพราะว่าต่อให้เธอเปลี่ยนลุคไปแบบไหนนะคะเธอก็ยังสวยค่ะ
แล้วก็มาแนวเปรี้ยวจี๊ดนะคะแต่ว่าแฟนคลับก็ให้การตอบรับเสมอคุณ
แล้วก็นี่ค่ะภาพรักความเป็นนักร้องคุณภาพเนี่ยแหละค่ะ
คือมันยังสุดยอดเหมือนเดิมค่ะการได้เปลี่ยนภาพเปลี่ยนลุคไปบ้างนะคะ
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันหน่อยนะคะ อืมต้องบอกแบบนี้นะคะว่า อืมมันเด็ดมากจริงๆค่ะ
คลิปนี้โอ้โหแซ่บจริงทำผมแอฟโลแต่งหน้าทาผิวแทน
ก็สีเสื้อสีส้มแบบนี้ค่ะสะท้อนแสงนีออนมาเลย
มันปั๊วจริงไปชมเลยค่ะ
สายฝ่อฉันตบมือให้เลยนี่ ให้เลยคุณผู้ชมแฟนๆบอกว่าสอบผ่านค่ะ สุดยอด
สิบ สิบ สิบ ไม่หักแม้แต่คะแนนเดียว นี่เดี๋ยวให้ดูอีกลุคนึง อินเตอร์ไปเลย
ชุดลายเสือชุดนี้เดี๋ยวให้ดูนะคะคอเวอร์แม่พึ่งพุ่มพวง
คือตั๊กกะแตนตั้งใจร้องเพลงของตำนานราชินีลูกทุ่งหนึ่งเดียวของเมืองไทยนี่แหละค่ะ
สาวตั๊กกะแตนนะคะเธอตั้งใจมากนะคะที่จะให้เพลงของแม่พึ่งเนี่ย
ซึ่งเป็นห้าเพลงดังตลอดการเนี่ย
กลับมาโลดเล่นอีกครั้งหนึ่งกลับมาร้องใหม่คุณผู้ชม
ปล่อยออกมาล่าสุดนะคะคือเพลงทุ่งนางคอยค่ะ
ซึ่งเธอบอกนะคะว่าเป็นเพลงที่ชอบตั้งแต่เด็กแล้วฟังติดหูมาตลอด
ฟังทีไรก็คิดถึงบ้านเกิดตลอดเลยนะคะ
เพลงนี้เป็นเพลงที่ร้องยากมากนะคะเป็นเพลงปราบเซียน
สมัยประกวดเนี่ยโอ้โหหยิบเพลงนี้ขึ้นมาจะปวดหัวเลยกว่าจะร้องได้อะ

ต้องนะคะแล้วตั๊กกะแตนบอกด้วยค่ะว่าแม่พึ่งเนี่ยแกถ่ายทอดเพลงนี้ไว้ดีมากเลย

เพื่อเป็นการอนุรักษ์เพลงไทยลูกทุ่งเอาไว้ด้วย

มีความสุขเนาะ ภาษงภาษาก็สวยบ่งบอกถึงเอกลักษณ์แบบว่าอะพูดตรงๆคนบ้านนอกนะเออนะดี
จริงคุณผู้ ชมค่ะ ต้องติดตามกันนะสุดยอดจริงๆนะ